จากพี่วันอยู่บำรุงขยับมาที่ป่าเทพ

ป๋าเทพโพงามคือปรมาจารย์ด้านตลกบ้านเราประเทศไทย
ป่าเทพบอกว่าพวกคนรุ่นใหม่ที่ออกมาชุมนุมเนี่ย

และอวยลุงตู่ว่าลุงตู่เนี่ยเก่งอยู่แล้ว
เป็นผู้นำที่เก่งและเหมาะแล้วที่ทำหน้าที่นี้
ในสภาวะวิกฤตชมด้วยตาท่านเองฮะ คนรุ่นใหม่ให้มึงแสดงเป็นความรุ่นใหม่ออกมามั่ง หน้าแม่งหล่อๆดีๆแต่ ความคิดแม่งยิ่งกว่าคนรุ่นเก่าอีก กูเนี่ยกูเนี่ยแค่ป สี่ กูกูไม่อยากจะไปทะเลาะกับพวกมึงเพราะกูไม่มีความรู้ที่ไปเถียงกับพวกมึงหรอก แต่กูเนี่ยพอจะเข้าใจว่าบ้านเมืองแม่งสมควรอยู่ในลักษณะอย่างไหน ในวิกฤตตอนไหน พวกเราสมควร
ต้องเอามาสร้างเรื่องกันตอนนี้คนแม่งก็ตาย
แต่มึงก็มาพูดมาด่าคนทำงานอยู่นั่นแหละ
กูจะพูดตรงว่ามึงมึงคิดถูกเหรอ

วะมาออกความคิดว่าอย่างนี้ดีกว่า

กูนะมีความรู้เนี่ยกูโง่อยู่แล้วอะ
แต่กูเห็นแม่งคนโง่กูอีกก็มีว่ะตื่นตัวหน่อย
ไม่ใช่ว่าแม่ปล่อยคอยดูคอยด่าอยู่คนทำงานอยู่คนเดียว
มึงต้องช่วยกันดิแล้วมันจะเป็นไปได้ไง
ถ้าคนเดียวเออนายกเนี่ยมันก็ทำไม่ได้หรอกคนเดียวอะ
แต่กูก็เชื่อมั่นไงว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยกูพูดตรงนะ
กูไม่เคยเห็นใครมาเลยแต่ยุคไหนมาเลยเอางี้ว่ะ
ไม่เคยมีใครที่จะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมแต่ที่กูดูมานะ
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยตั้งแต่เห็นมาเนี่ยนะชีวิตกูเกิดมาเนี่ย
แม่งผู้นำประเทศ กูว่าไอ้คนนี้พอได้นะ
เรื่องการปกครองคน
ปกครองกูก็ไม่มีความรู้นะกูป

เราไม่ได้มันเป็นศัตรูกันนะเพียงแต่ว่าเราออกความเห็นกันแล้วกัน
ไม่พอใจก็ด่ามาเถอะไม่ว่า
ป่าก็จะพูดในส่วนที่ป่านั้นมองเห็น

แต่ว่าไอ้ที่มาพูดนี่คือเรามองเห็นไม่
ไม่เคยฝักไฟฝ่ายไหน

แล้วทำไมพูดไป ตุ๊ดไปตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดเงียบกริบ
โอ้โหคำว่ามึงคำว่ากูน่ะเป็นคำที่น้อยมากแล้วฮะ
มีคำยิ่งกว่านั้นมากมายไก่กองเหลือเกิน
พูดถึงการชุมนุมพูดถึงคนรุ่นใหม่

หน้าตาดีไม่เห็นช่วยกันทำงานเลย

ลุงตู่เป็นผู้นำที่เหมาะแล้ว

แล้วยังมีคนมาตามด่าป๋าเทพก็เลยต้องออกมางานนี้ร้อนแรงเหลือเกินจริงครับป๋าเทพ
แล้วหลายคนด่าไหมก็ด่าประเทศประเทศก็เลยบอกเออมึงอยากด่าก็ด่าแล้วกัน
ประเทศพร้อมรับอยู่แล้วกับการออกมาครั้งนี้นะฮะ